ดูหนุ่มวินมอเตอร์ไซค์แต่ว่าเป็นวินปลอมนะ
ไปเอาเสื้อมาจากเพื่อนมาใส่แล้วก็ตระเวนลักทรัพย์ครับ

เพราะว่านี่คือภาพจากกล้องวงจรปิด
บันทึกภาพของนายวุฒิชัยชาติกระโทกนะครับ

โดยสวมเสื้อวินรถจักรยานยนต์รับจ้างสีส้ม
หมวกนิรภัยแบบครึ่งใบแล้วก็เป็นคนร้าย

ตำรวจสพรัฐนาธิเบสรับแจ้งว่า
มีคนขี่รถจักรยานยนต์รับจ้าง
ใช้มีดจี้ชิงทรัพย์นางวันนาพิษเพ็งผู้โดยสาร
ภายในหมู่บ้านอัญชาลีตำบลท่าทรายที่นนทบุรี
ก็ได้ทรัพย์สินไปเป็นสร้อยคอทองคำหนัก๑บาท
พร้อมจี้ทองแล้วก็หลบหนีไปได้

ตำรวจก็รับแจ้งจากหญิงอีกรายหนึ่ง

บอกได้เรียกวินรถรับจ้างภายในซอยติวานนท์ยี่สิบสี่
ตำบลบางกระสออำเภอเมืองนนทบุรีให้ไปส่งที่บ้าน
แต่เมื่อไปถึงที่เปรียวพี่วินรถจักรยานยนต์
จอดรถแล้วก็ชกต่อยที่ท้องหลายครั้งแล้วก็แย่งกระเป๋า
ซึ่งภายในมีเงินสด ห้าร้อยแปดสิบ บาทไป

มีลักษณะคล้ายคลึงกันในสองคดีนะครับ
ตำรวจก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางต่าง
พบรถจักรยานยนต์ของคนร้าย
นำมาตรวจสอบเป็นรถจักรยานยนต์ของนายวุฒิชัย
ขอออกหมายจับจากศาลจังหวัดนนทบุรี

จากการสอบสวนนายวุฒิชัยให้การรับสาภาพ

โดยนำเสื้อวินที่ก่อเหตุมาจากเพื่อนสนิท
ที่ไม่ได้ใช้แล้วแล้วก็มาใส่ตระเวนก่อเหตุ

จึงถูกส่งนำตัวดำเนินคดีต่อไปครับ